กราบเรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพ
กับผมนายไพบูลย์นิติตะวัน
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ผมในขออภิปรายในฐานะ
เป็นผู้เสนอร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติม
ซึ่งลงนามโดยสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
จำนวนหนึ่งร้อยสิบท่าน

ก็ถือเป็นร่างฉบับที่หนึ่ง

ร่างรัฐมนูลที่พรรคพลังประชารัฐ

เพื่อแสดงถึงความ จริงใจและจริงจัง

ในการแสวงจุดร่วม

เพื่อต้องการให้เกิดการแก้ไขรัฐมนูล

ไม่ใช่ คอยขัดขวาง
ไม่ยอมให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูล
อย่างที่มีหลายฝ่ายกล่าวหา

จะแก้ไขรัฐมนูลในครั้งนี้ให้สำเร็จ

และสมาชิกวุฒิสภา
ซึ่งมักจะถูกกล่าวหาว่า
ร่วมกันขัดขวางการแก้ไข
หรือล้มการแก้ไขรัฐมนูล
ไม่ยอมให้เกิดการแก้ไขขึ้น

ไม่จริงครับในวันนี้
การพิสูจน์ในรัฐสภาครั้งนี้

ในการแก้ไขรัฐมนูล

หลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อย
การแก้ไขรัฐมนูลที่สมาชิกวุฒิสภา

ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามหรือประมาณแปดสิบสี่ท่าน
จึงจะผ่านวาระที่หนึ่งได้

ยังสองห้าหกได้บรรยัติไว้ว่า

จะต้องได้เสียงเห็นชอบจากท่าน

หรือประมาณสี่สิบกว่าท่าน
ร่วมกันกับสมาชิกวุฒิสภาอีก

กราบเรียนท่านประธานว่าถ้าประเด็นที่แก้ไข
เพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชน
ถ้าประเด็นไหนไม่สร้างความขัดแย้ง
ไม่เป็นไปซึ่งสร้างภาระใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดิน
หลายพันล้านที่ต้องทำประชามติ
ผมมั่นใจครับท่านสมาชิกรัฐสภา
ทั้งจากซีกสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
และสมาชิกวุฒิสภา
ก็น่าจะช่วยกันสนับสนุนให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งพิจารณาในวันนี้ สิบสาม ฉบับนะฮะ ได้สำเร็จลุล่วงได้
เราจะมีการพินาร่างรัฐมนูลที่
ผมยังกราบเรียนท่านประธานว่า
เป็นการแสวงจุดร่วม สงวนจุดต่าง
เพื่อให้ฝ่ายนิติบัญญัติรัฐสภาได้เดินหน้าต่อไป
ท่านประธานครับร่างรัฐมนูลที่แก้ไขเพิ่มเติม
ซึ่งประเด็นทั้งหมดผมอยากจะกราบเรียนให้ท่านประธานและท่านสมาชิก
รับทราบว่า เป็นประเด็นที่ทางพรรคได้พิจารณา
จาก รายงานของคณะกรรมาธิการ วิสามัญ ศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์และแนวทาง
แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ของสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งในรายงานฉบับนี้ครับ ในรายงานฉบับนี้
ก็ ทางพรรคได้นำ มาเป็นหลัก ในการเสนอร่างแก้ไข
เพราะผมในฐานะที่เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้
และเป็นประธานคณะอนุกรรมธิการศึกษาวิเคราะห์บทบัญญัติรัฐธรรมนูญ
ในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ ก็ได้ทำร่างรัฐธรรมนูญรายมาตรา
ปรากฏในรายงานของคณะอนุกรรมการ
ซึ่งเป็นส่วนที่แนบท้ายไว้อยู่แล้วครับ
แต่ว่า ร่างดังกล่าวไม่ได้นำเสนอต่อ รัฐสภา
ที่จะให้แก้ไขรัฐธรรมนูล เพื่อที่จะ แก้ทั้งฉบับโดยจัดตั้งสสลขึ้น
ซึ่งผมก็ได้ร่วมลงนามในการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ

ขออภัยด้วยครับคุณจุลพันธ์ประท้วงเรื่องไหนเชิญนะครับ
ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยจากจังหวัดเชียงใหม่
ในฐานะสมาชิกรัฐสภาขอประท้วงท่านผู้กำลังแถลงอยู่ครับ

กระบวนการในการแถลง ญัตติต่างๆเนี่ยนะครับต้องเริ่มต้นด้วยการอ่าน
ท่านยังไม่ได้ดำเนินการในการที่จะไล่เรียงสิ่งที่ท่านได้นำเสนอต่อ
สภาผู้แทนราษฎรส่วนการอภิปรายประกอบนั้นไม่ขัดข้องครับ
แต่การอภิปรายประกอบของท่านนั้นเนี่ยต้องประท้วงด้วยว่า
ขัดต่อข้อบังคับการประชุมข้อที่สี่สิบห้าเพราะว่ามีการเสียดสี
เมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ฟังอยู่นะครับบอกว่า
ถ้าท่านยื่นด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช่วิธีของท่านเนี่ย
เป็นการใจดำต่อประเทศอะไรต่างเนี่ยสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ย
เพื่อนสมาชิกมีสิทธิ์คิดเห็นต่างครับในการยื่นยติ
เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ไม่ควรจะพูดถึงร่างอื่นในทางลบนะครับ
ท่านจะเชิดชูร่างของท่านอย่างไรก็เป็นสิทธิ์ของท่านครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ไม่ถึงขนาดให้ต้อง ถอนอะไรนะครับ
แต่ว่าก็ถือเป็นการให้ข้อสังเกตเท่านั้นเอง
อนุญาตให้ เสนอนะครับแต่โดยปกติแล้วเราเสนอหลักการและเหตุผล แล้วก็อภิปรายประกอบครับ
ท่านภัยบูลจะใช้วิธีของท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรครับครับเชิญนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน ผมเนื่องจาก การเสนอ ในครั้งนี้
ผมก็อยากจะสะท้อนถึง ความรู้สึกนะฮะความตั้งใจจริงที่จะ เสนอ ก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นนะฮะ
ซึ่งประเด็นที่ผมเสนอก็ขออนุญาตกราบเรียนเลยครับว่า การเสนอนั้น เราได้เสนอทั้งสิ้น ห้า ประเด็น สิบสาม มาตรา
ซึ่งผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าทั้งห้าประเด็นนั้น ประกอบด้วยประเด็นที่หนึ่งครับท่านประธาน
เราเสนอแก้ไขเพิ่มเติม การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
ในเรื่องกระบวนการยุติธรรม
ก็มีปัญหาทักท้วงกันเยอะฮะไม่ว่าในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิในการประกันตัว
ซึ่งก็จะมีการแก้ไข ให้ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวเพื่อ ได้เกิดความยุติธรรมขึ้น
และยังมีอีกหลายประเด็น แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเสนอให้ชุมชนมีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือทางกฎหมาย
อย่างเหมาะสมจากรัฐในการฟ้องหน่วยงานของรัฐ
แล้วก็รวมทั้งเสนอให้ขจัดอุปสรรคการดำเนินการของพรรคการเมือง
ซึ่งเป็นสิทธิ ในส่วนสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
ตามร่างรัฐมนูลซึ่งเขียนไว้ในมาตราสามครับ
เราจะแก้ไขเพิ่มเติมหมวดที่สาม สิทธิเสรีภาพ
ซึ่งบัญญัติไว้ในมาตรา ยี่สิบเก้า มาตรา สี่สิบเอ็ด และมาตรา
ท่านประธานครับ ในประเด็นที่สองเป็นประเด็นสำคัญ
ทางพัก ร่างของพักพลังประชารัฐ
เสนอแก้ไขระบบการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งตามเดิมที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนั้น

เพียงหนึ่งใบนะฮะซึ่งมีเสียงทักท้วง กันหลายท่านนะฮะ
บอกว่าในสมควรที่จะนำระบบการเลือกตั้ง
ตามที่เคยบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญก่อนหน้านั้น ก็คือทั้งในฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในรายงานที่พิจารณากันใน
คณะกรรมธิการศึกษาปัญหาของรัฐธรรมนูญของสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งจะให้ใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ มาสำหรับการเลือกตั้งแบบแบ่งเขต
การเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อ เป็น บัตรเลือกตั้งสองใบที่ลงคะแนน
เพื่อที่จะให้ เป็นไปตาม เจตจำนงของท่านประชาชน
ซึ่งเราเสนอตามทางพรรคเสนอตามร่างมาตราปรากฏในมาตราที่สี่
เป็นการแก้ไขการเลือกตั้งมาตรา แปดสิบสาม แปดสิบห้า แปดสิบหก
เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง และมาตรา เก้าสิบสี่ ท่านประธานครับ
เจตจำนงเพื่อให้เป็นไปตามที่เพื่อนสมาชิกสมา
สภาผู้แทนราษฎรหลายพรรคได้เรียกร้อง และเห็นว่าเป็นประโยชน์กับประชาชน
ผู้ออกเสียงเลือกตั้ง ที่จะได้ใช้สิทธิ์ในการออกเสียงผ่านบัตรเลือกตั้งสองใบ
ซึ่งย่อมมีสิทธิ์ มากกว่าการออกเสียงบัตรเลือกตั้งแบบหนึ่งใบนะฮะ
และระบบ นี้ก็ได้มีการจัดการเลือกตั้งในประเทศไทยมาหลายครั้ง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้ว ประชาชนมีความคุ้นเคย
แล้วก็พอใจในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งสองใบมากกว่า
ดังนั้นท่านประธานเพื่อคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนที่มีสิทธิ์ออกเสียง
จึงเสนอแก้ไขระบบเลือกตั้ง จากที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ หกสิบ จากบัตรใบเดียว
เป็นบัตรเลือกตั้งสองใบตามรัฐธรรมนูญ สี่สิบ แล้วก็ในร่างเสนอให้มีสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สี่ร้อย คน
สสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคน แล้วก็นอกจากนั้นระบบบัญชีรายชื่อยังกำหนดขั้นต่ำ
ต้องได้คะแนนสัดส่วนจำนวนเต็มร้อยละหนึ่ง เพื่อไม่ให้เกิดกรณีสสบัญชีรายชื่อ
ที่ได้คะแนนเสียงต่ำกว่าร้อยละหนึ่ง จะได้เสียงเขาเรียกว่าสสปัดเศษนั่นแหละครับ
นะฮะ ท่านประธานสำหรับประเด็นที่สาม
การแก้ไข ของพรรคนั้นได้นำเสนอการแก้ไขเรื่องการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ซึ่งมีปัญหากระทบต่อการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณ
การแก้ไข นั้นให้นำข้อความตามรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ มาใช้แทน
ซึ่งปรากฏในร่างแก้ไขมาตราห้า โดยแก้ไขการพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่
ท่านประธานครับการที่นำ ร่างนำรัฐธรรมนูญห้าสิบมาใช้แทน
เนื่องจากหลักการที่คณะกรรมาธิการวิสามัญ อ่า
ศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์และแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญของสภาผู้แทนราษฎร
ได้รายงานเห็นควรให้แก้ไขไว้ อ่าว่ามาตราหนึ่งสี่สี่
ปรากฏอยู่ในหน้าที่สี่สิบเจ็ดและห้าสิบเอ็ด
ซึ่ง ให้นำแก้ไขนั้นชัดเจนว่าในหน้าที่ห้าสิบ
ปรากฏเป็นความเห็นและข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการ
ก็คือควรที่จะให้แก้ไขโดยนำ บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ สี่สิบ และ ห้าสิบ
มาใช้เพื่อที่จะให้ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็สอดรับกับร่างรายงานดังกล่าวนั้น
ได้นำเสนอไปยังสำนักงานกฤษฎีกา
ก็ได้รายงานมีผล รายงานที่เป็นบันทึกของสำนักงานกฤษฎีกาครับท่านประธาน
ซึ่งได้ทำหนังสือถึงท่านประธาน
ในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้า
ลงนามโดยเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา
ก็เสนอบันทึก รายงานเกี่ยวกับประกอบการพิจารณา
รายงานของคณะ กรรมาธิการที่ศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์แก้ไขรัฐธรรมนูญของสภาผู้แทนราษฎร
ท่านประธาน ในบันทึกความเห็นของสำนักงานกฤษฎีกานะฮะ
ใน หน้าที่สิบสามย่อหน้าขอ

สำนักงบประมาณเห็นด้วยกับข้อเสนอของคณะกรรมาธิการวิสามัญ
ทำให้เกิดปัญหาเรื่องความชัดเจนในการปฏิบัติหน้าที่
ต้องมีการตีความบทบัญญัติรัฐธรรมนูล
และเป็นหน้าที่ของสำนักงบประมาณในการให้ความเห็นว่า
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา
หรือกรรมาธิการมีส่วนได้เสียหรือไม่
นอกจากนั้นบทกำหนดโทษกรณีมีการฝ่าฝืนข้อห้าม
รวมทั้งการกำหนดโทษการเรียกเงินคืนนั้น
ส่งผลให้เจ้าหน้าที่สำนักงบประมาณ
ไม่กล้าที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการ
ของคณะกรรมธิการในการพิจารณาร่าง
พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
นี่คือบันทึกอยู่ใน ของสำนักงานกฤษฎีกานะฮะ
เป็นความเห็นนะฮะซึ่งไปตรวจสอบได้
ดังนั้นจากรายงานของคณะกรรมธิการ
ศึกษาปัญหาของรัฐธรรมนูญและบันทึกของสำนักงานกฤษฎีกา
ท่านประธานครับทางผมกับผมจึงได้นำ ปัญหาดังกล่าว
มาแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหนึ่งสี่สี่โดยนำรัฐธรรมนูญห้าสิบมาใช้
โดยไม่ได้ไปตัดข้อความใดเลยนะฮะ
แต่ว่า อยากจะเรียนว่าในรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ ที่ นำมานั้น
ก็ยังคงหลักการครับท่านประธานเขียนไว้ว่า
ในการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาหรือของคณะกรรมาธิการ
การเสนอการแปรยติหรือการกระทำการใด
ที่มีผลให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาหรือกรรมาธิการ
มีส่วนไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม
ในการใช้งบประมาณรายจ่ายจะกระทำไม่ได้
ในกรณีที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภา
มีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภา
เห็นว่ามีการกระทำฝ่าฝืนบทบัญญัติตามวรรคที่ปรากฏให้เสนอความเห็น
ต่อสารรัฐมนูลเพื่อพิจารณา
และสารรัฐมนูลต้องพิจารณาวินิจฉัยภายในเจ็ดวัน
นับแต่วันที่ได้รับความเห็นดังกล่าว
ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า
มีการกระทำฝ่าฝืนบทบัญญัติตามวรรคหก
ให้การแปรยติและกระทำการดังกล่าวเป็นอันสิ้นผล

ซึ่งหากสารรัฐมนูลวินิจฉัยไปแล้วแน่นอนครับ
ตามบทบรรยัติรัฐมนูลเป็นอำนาจของคณะกรรมการปปช.
ก็สามารถจะกล่าวโทษเอาผิดกับสสสวหรือกรรมธิการ
ที่กระทำการฝ่าฝืนได้
แต่ความเข้มข้นและความชัดเจน
ในบทที่ดำเนินการนั้นก็ย่อม ไม่ชัดเจน
เท่ากับบทบัญญัติที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ หกสิบ มาตรา หนึ่งสี่สี่ ปัจจุบัน
ดังนั้นจึงมีท่านสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านนะฮะ
ที่ท่านได้ทักท้วงว่า
การแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญแล้วเสนอมาโดยนำรัฐธรรมนูญห้าสิบมาแทนนั้น
เป็นการทำให้หลักการตรวจสอบการพิจารณากฎหมายงบประมาณ

บรรยัติไว้ในมาตราหนึ่งสี่สี่อย่างเข้มข้น
ได้เสียสาระสำคัญของการตรวจสอบไป
ซึ่งโดยส่วนตัวครับท่านประธาน
ผมเห็นด้วยกับสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านที่ทักท้วง
แล้วก็ได้รับปากกับท่านวุฒิสมาชิกเหล่านั้นว่า
หากร่างรัฐมนูลฉบับนี้
รัฐสภาได้รับหลักการในวาระหนึ่งไปแล้ว
ในชั้นการพิจารณาในวาระที่สองในชั้นกรรมธิการ
ผมนะฮะแล้วก็พร้อมกับพรรคพลังประชารัฐ
จะเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งสี่สี่ ให้คงหลักการที่เข้มข้นไว้ไปตามเดิมครับ
โดยขอยืนยันให้ท่านสมาชิกวุฒิสภาซึ่งก็คุ้นเคยกันกับ
ให้ท่านสบายใจได้เพราะผมในฐานะผมอยากจะกราบเรียนท่านประธาน
ในฐานะที่ผมเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภา สองสมัยครับ ผม
ปฏิบัติหน้าที่มาหกปีตลอดที่ดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา
ผมย่อมเข้าใจข้อห่วงใยของท่านสมาชิกวุฒิสภา
ที่ท่านทำหน้าที่แบบเดียวกันกับผมนะฮะแล้วก็ได้เคยร่วมงานมาด้วยกันนั้น ทุกท่าน
จึงขอยืนยันอีกครั้งครับ ว่าในชั้นของการพิจารณาวาระที่สองนั้น
ผมจะ ผลักดันให้มีการแก้ไข มาตราหนึ่งสี่สี่ให้กลับไปตามหลักการเดิม
ในเรื่องของการตรวจสอบตามที่ท่านห่วงใหญ่
แต่ก็ยังอยากจะขอแสดงความห่วงใย
อยากจะขอหารือว่า ควรจะต้องพิจารณาถึงเจ้าหน้าที่
ซึ่งเป็นข้าราชการของสำนักงบประมาณนะ
ที่เขามีปัญหาจากบทบัญญัติในมาตรานี้
จะหาทางผ่อนคลายอย่างไรก็สุดแล้วแต่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการ
ในประเด็นที่สี่ครับท่านประธาน
ร่างรัฐมนูลเสนอให้แก้ไขอุปสรรคการทำงาน
ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา
โดยให้สามารถติดต่อส่วนราชการหน่วยงานของรัฐ
และเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อช่วยเหลือประชาชน
ในขณะที่ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งอยู่ในพื้นที่
แล้วก็ให้ไปติดต่อราชการเพื่อให้ช่วยเหลือได้
ซึ่งในรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้ในมาตราหนึ่งแปดห้านั้น
ก็มีปัญหาเรื่องการตีความมาก
จึงนำรัฐมนูล สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาใช้แทน
ตามร่างรัฐมนูลที่เขียนไว้ในมาตราหก
เพื่อแก้ไขอุปสรรคการทำหน้าที่ของสสสวมาตรา
การเสนอประเด็นมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าก็เช่นเดียวกันครับ
ที่ผมกราบเรียนท่านประธานไปตอนต้น
ก็ไม่ได้อยู่ดีก็ยกขึ้นมา
ก็เป็นไปตามรายงานของคณะกรรมธิการ
วิสามันที่ศึกษาปัญหาและหลักเกณฑ์
แล้วก็การแก้ไขรัฐธรรมนูญของสภาผู้แทนราษฎร
ที่มีท่านพีรพันธ์เป็นประธาน
ซึ่งได้รายงานเห็นควรให้แก้ไขมาตราหนึ่งแปดห้าไว้

ก็จึงนำมาแก้ไขปรากฏตามที่ผมได้กราบเรียนไปแล้ว
แต่ก็ได้รับการทักท้วงเช่นเดียวกัน
จากท่านเพื่อนสมาชิกวุฒิสภา
ที่ท่านเป็นห่วงฮะท่านเป็นห่วง
ท่านเป็นห่วงว่าหากนำมาอย่างนี้
เอามาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดของรัฐธรรมนูญสี่สิบมาใช้แทนนั้น
จะทำให้ทำลายหลักการเสียสาระสำคัญ
ในการป้องกันการ ก้าวกายแทรกแซงข้าราชการ
ที่สสสวอาจจะไปกระทำเพื่อประโยชน์ส่วนตน
ซึ่งผมเห็นด้วยครับผมเห็นด้วย
ว่าท่านสมาชิกวุฒิสภาที่ทักท้วงนั้น
ท่านมองเห็นแล้วก็ผมก็เห็นด้วยนะฮะ
ซึ่งรับปากไว้แล้วครับว่า
เราในเมื่อสภารับหลักการในวาระที่หนึ่งไปแล้ว
ในการพินาวาระที่สองในชั้นกรรมธิการ
ผมจะผลักดันนะฮะพร้อมกับเพื่อนกรรมธิการ

จะเสนอให้แก้ไขมาตราหนึ่ง
ให้คงหลักการป้องกันการก้าวก่ายแทรกแซงไว้ตามเดิม

อาจจะขอให้ว่าไม่ถือเป็นการก้าวก่ายแทรกแซง
การปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการ
เพื่อที่จะให้ท่านประชาชนได้มี สมาชิก
ได้เข้าไปช่วยเหลือความเดือดร้อนได้
นี่เป็นประเด็นที่ผมอยากจะกราบเรียนว่า
ผมได้ยืนยันไปกับท่านเพื่อนสมาชิกวุฒิสภา
แล้วก็ขอ แจ้งต่อที่ประชุมว่า
การห่วงใยในหลักการ ของรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดห้านั้น
ขอให้สบายใจได้ครับ ในวาระที่สองผมจะดำเนินการ แก้ไขไปตามที่ท่านทักท้วงนะฮะ
ก็กลับคืนสู่หลักการเดิมแต่ก็อยากจะฝากเพียงแค่ว่าขอปรับปรุง
ให้ได้ช่วยเหลือท่านประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยนะฮะ
ในประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานประเด็นที่ห้า
ในร่างได้เสนอแก้ไขบทเฉพาะการมาตรา สองร้อย
เพื่อเปลี่ยนแปลงอำนาจ วุฒิสภา ที่มีการติดตามตรวจสอบ
เรื่องของการเร่งรัดการปฏิรูปประเทศเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะฮะ
โดยมีแต่วุฒิสภาดำเนินการฝ่ายเดียว
ขอให้เปลี่ยนแปลงเป็นให้อำนาจของรัฐสภา
โดยให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาร่วมกัน
เรื่องนี้เพื่อนสมาชิกวุฒิสภาที่อยู่ในกรรมธิการด้วยกัน
เป็นผู้เสนอเองด้วยครับว่ายินดีที่อยากจะขอให้สสมาร่วม
เพราะว่าจะได้ทำงานร่วมกันในนามของ สมาชิกรัฐสภาร่วมกัน
ซึ่งจึงเสนอบทบัญญัติแก้ไขไว้ในร่างมาตราที่เจ็ด
เป็นการแก้ไขบทเฉพาะการมาตรา สอง
ให้อำนาจรัฐสภาแทนวุฒิสภา
ท่านประธานครับ มาตรานี้เพื่อให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จะได้มีส่วนร่วมกับเพื่อนสมาชิกวุฒิสภา
ในการติดตามเสนอแนะการปฏิรูปประเทศ

ซึ่งอาจจะตั้งเป็นคณะกรรมาธิการร่วมของรัฐสภาขึ้น
ติดตามงานทุกสัปดาห์ไป
ส่วนการรายงานของคณะรัฐมนตรี
ซึ่งรายงานต่อสภาทุกสามเดือนนั้น

ในข้อเท็จจริงแล้วทั้งคณะรัฐมนตรีและสภา
มีภาระมากทุกสามเดือนต้องมาพิจารณาเรื่องเหล่านี้
จึงเสนอให้แก้ไขให้คณะรัฐมนตรี
รายงานต่อสภาทุกหนึ่งปี
แต่การติดตามการปฏิรูปประเทศ
ของรัฐสภานั้นโดยผ่านคณะกรรมธิการรัฐสภา นะฮะ

เป็นประโยชน์ต่อการตรวจสอบ
ติดตามการบริหารราชการแผ่นดิน
ท่านประธานครับดังนั้นเพื่อให้การแก้ไขรัฐมนูล

และเป็นการแก้ไขรัฐมนูลให้เกิดประโยชน์กับประชาชน
แก้ไขเพื่อลดข้อขัดแย้ง
แต่ไม่ต้องทำประชามติ
ซึ่งจะเสียงบประมาณเป็นจำนวนหลายพันล้าน

รวมทั้งจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นหลายประการ
ดังนั้นในฐานะสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

ซึ่งมีเพื่อนสมาชิกพรรค
จึงขอเสนอยัตติร่างแก้ไขรัฐมนูล

มาให้ท่านเพื่อนสมาชิกรัฐสภา
ช่วยให้ความเห็นชอบในวาระที่หนึ่ง
เพื่อนำไปสู่การพิจารณาในชั้นกรรมธิการในวาระที่สองต่อไป
ท่านประธานผมขออนุญาตยืนยันครับว่า
สองมาตรา ไม่ว่าจะมาตราหนึ่งหนึ่งสี่มาตราหนึ่งแป
ที่เพื่อนสมาชิกวุฒิสภาห่วงใหญ่
ผมยืนยันว่าจะดำเนินการตามที่ผมได้ แจ้งกับท่าน
ก็คือจะแก้ไขกลับมาในหลักการเดิม
และสุดท้ายครับท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
พรรคพลังประชารัฐหวังให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ฉบับที่เสนอนี้ เป็นจุดเริ่มต้นครับท่านประธาน
ที่จะนำไปสู่การขี้คายความขัดแย้ง
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลของรัฐสภา
หากผ่อนคลายความขัดแย้งเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ลงได้แล้ว ก็จะทำให้สมาชิกรัฐสภา
ทั้งสสสวจะได้ร่วมกันดูแลทุกสุขของประชาชน
แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
ซึ่งเป็นงานหลักของสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน
ในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทย

ร่างรัฐธรรมนูลแก้ไข ของพรรคพลังประชารัฐในฉบับที่ฉบับที่
เป็นฉบับที่หนึ่งในการพิจารณาในวันนี้เพียงเท่านี้
ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานรัฐสภา
และท่านสมาชิกรัฐสภาทุกท่านครับ